ส่วนหนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปฟังคำตอบของเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง
กองหลังทีมชาติไทยของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่มีข่าวว่าแอบซุ่มปลูกต้นรักกับนักแสดงสาว

หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปก่อติดล้วงลึกเรื่องหัวใจ ประกันหลังนักรักจากค่ายกิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ด
หลังมีข่าวเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง
แอบซุ่มเงียบส่งดอกไม้ให้นักแสดงสาวสวยชื่อดัง
แพทณปภาลองฟังเจ้าแบ็คตอบว่าจริงหรือไม่จริง
ก็อย่างที่เห็นครับก็เป็นช่อดอกไม้ของผมจริงที่ที่ให้วันวาเลนไทน์
แต่ว่าก็แค่เรายังดูกันเป็นพี่น้องกัน
คือเราเป็นพี่น้องกันหรือว่าเราไม่ได้แบบต้องคบกันเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
แน่นอนครับถ้าถ้าพี่พี่แพทย์ว่างก็จะชวนมาดูครับ
แม่ตอบได้หล่อจริงซึ่งจะจบสวยอยู่แล้ว
แต่มันติดอยู่ที่มีเสียงปริศนาแซวมาจากข้างสนามนี่สิ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ
นี่คือ๑นาทีมีเฮ